ย้อนเวลาไปหาอดีตค่ะไปดูคนนี้เลย

นี่คือแม่ตุ๊กดวงตา
โอ้คุณผู้ชมจำได้ไหมเอ่ยคือ
นิตยสารคุณหญิงเมื่อหลายสิบปีก่อน

ซึ่งบนปกนิตยสารนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นโอ้โหภาพพี่ตุ๊กลุกผมสั้นดัดผมหยิกลอน
เป็นเทรนด์ตอนนั้นแหละนะคะซึ่งยุคนั้นก็ฮิตมากจริงนะคะ
แล้วก็ดูเปรี้ยวเฉียวทันสมัยจริงค่ะ
แต่อย่างที่เห็นนะคะยังแฝงความเซ็กซี่ด้วยชุดเกาะอกเบา
ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าที่เลือกภาพนี้มาขึ้นปก
เพราะว่ายุคนั้นน่าจะฮือหาไม่ใช่น้อยเลยล่ะค่ะ
ส่วนภาพอื่นคุณผู้ชมสวยไม่แพ้กันจริงนะคะ
ไปดูกันหน่อยนี่นะคะเน้นไปชุดที่ดูเรียบรุ้งเรียบง่าย
ซึ่งหลังจากพี่ตุ๊กนำภาพย้อนวัยมาโพสต์ลงไอจีนะคะ
คนดังในวงการบันเทิงคุณผู้ชมเข้ามาชื่นชมเยอะมากจริงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแม่แอฟทักษะออนพี่กิ๊กสุวัจนีนะคะพี่เก๋ชนระดาค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีนักแสดงรุ่นน้องค่ะพี่ตั๊กมยุราค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าสวยงามคิดถึงวันเก่านะคะพี่
พี่ตุ๊กสวยจังเปรี้ยวสุดต้องยกให้นี่นะคะ
เห็นรุ่นใหญ่เขาหวนคิดถึงความหลังกันแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐเลยจัดมาให้ดูค่ะนี่อีกคนนึงละกันคุณผู้ชม
พี่ปุ๊ปิยมาศค่ะนางเอกดังยุคนั้นเลยเดี๋ยวให้ได้ดูภาพกันนะคะ
นี่เป็นไงล่ะจำได้ไหมเอ่ยนะคะ ก็จิ้มลิ้มมาก
จริงนะคะย้อนวัยคุณผู้ชมนะคะอีกคนนึงละกัน
ตั๊กมยุราค่ะเจ้าของฉายาหน้าม้าตลอดการนี่นะคะ
สวยจริงคือยอมมากนะคะจากวัยสาวสู่ตอนนี้ให้ทายอายุหกสิบสามปีอะเธอ

ตุ๊กดวงตาอีกสักหน่อยละกันนะคะสมัยสาวเนี่ยเปรี้ยวเหมือนกันนะคะนี่
ตอนนี้หกสิบหกแล้วก็ยังเฉียวเหมือนเดิมนะแม่นะคะ
แล้วก็พี่ปูปิยมาศค่ะสมัยสาวหวานละมุนยังไงนะคะ
ตอนนี้ก็ยังละมุนอยู่เช่นเดียวกันนะคะ
ปีแล้วทุกคนก็สวยปังจริงค่ะ
เรียกว่าสวยแบบว่าพิมพ์นิยมจริงเนาะ

เพราะว่าพี่ทุกท่านดูแลตัวเองได้ดีมากเลย
ยังได้มีผลงานให้ติดตามผ่านหน้าจ่ อวงการบันเทิงกันอยู่นะคุณผู้ชม นะ ใชค่ะ